ส่วนเรื่องของโรคโควิดสิบเก้าที่มันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ชาวเมืองมากมายเนี่ยก็ยังดีที่ยังมีคนใจดี
เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระด้วยการแจกอาหงแจกอาหาร

อย่างที่จังหวัดสุโขทัยน้ำใจหลั่งไหลจริง
แล้วสิ่งที่มาพร้อมกับสายน้ำที่หลั่งไหล
ก็คือปลาเขาเอาปลามาแจกที่จังหวัดสุโขทัยครับ
โอ้โหคนมารอรับเพียบแต่ต้องเว้นระยะห่างเอาไว้ด้วยนะ
นี่ครับพากันไปที่บริเวณตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ที่จุดร้านขายปลาตรงนี้จะเจอกับประชาชนจำนวนมากเลยนะ
เข้าแถวรอรับปลาดุกครับ
ก็จะมีพนักงานจากทางร้านช่วยจัดระยะห่างให้นะ
เพื่อความเป็นระเบียบตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ไปถามเจ้าของร้านเลยก็คือนายนัทพงศ์จินดาสนิทกุล
และนางสาวชีวาพรณบางช้างสองสามีภรรยาผู้ใจดี

เขาบอกว่าวันนั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายนัทพงศ์
จึงอยากจะทำสิ่งดีให้กับชีวิต
แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชน
ในช่วงที่โรคโควิดสิบเก้ามันระบาดอย่างนี้
ก็ได้ร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนี่แหละครับ
นำปลาดุกนะปลาดุกสดเนี่ย
จำนวนรวมแล้วเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม

เอามาแจกแจกให้กับประชาชนนะฮะ
จำนวนคนหนึ่งที่จะได้คือหนึ่งคน
จะได้ปลาดุกเนี่ยไปสองตัว
ก็เลยแจกจ่ายกันได้มากมายแบบนี้นะครับ

ปลาดุกแต่ว่าแจกทูตัว
ตัวก็เลยเป็นปลาดุกถูก
เอ้าเนี่ยครับไอ้ปลาดุกตรงนี้ที่เขามาแจกเนี่ยนะครับ
แจกที่บริเวณหลังตลาดสดริมน้ำยม
บริเวณตรงนั้นเนี่ยเขาจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ
ก็เป็นตลาดใหญ่แหละที่ชาวบ้านเขารู้จักกันอย่างดี
โดยมีประชาชนจำนวนมากมารอรับปลาดุก
ของสองสามีภรรยาใจบุญ
แล้วเขายังบอกอีกว่าแจกแบบนี้อยากจะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
คือบรรเทาได้บ้างไม่มากก็น้อยแต่อยากจะทำให้
อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้นะครับ
ปรบมือให้กับคนใจดี
มีมากมายนะทั่วประเทศไทยใจดีกันมากๆเลยนะคะ